ก็เปิดพงเปิดเพจไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วคนบันเทิงก็ไปอุดหนุนกันเยอะแยะมากมาย

แต่ปรากฏว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้ดันมีมิจฉาชีพมาแบบรูปแบบใหม่

คือสั่งซื้อของไปคุณผู้ชมปรากฏไม่ได้ของหลอกเขาไปอีกค่ะ
เรื่องราวดังกล่าวนะคะถูกเปิดเผยโดยคุณฮาน่าทัศนาวลัยค่ะคุณผู้ชม
ได้โพสต์ข้อความเตือนภัยให้พ่อแม่พี่น้องชาวเน็ตนะคะ
รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงระมัดระวังมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ค่ะ

เธอบอกนะคะว่าเธอไปอุดหนุนสั่งซื้อหลายอย่างเหมือนกันค่ะ
แต่กลับถูกบ่ายเบียงในการส่งสินค้าค่ะ
บางรายนะคะซื้อไปเสร็จปุ๊บบล็อกไม่ตอบค่ะ
ทำเอาเจ้าตัวโอ้โหมึนตึ๊บคุณผู้ชมต้องออกมาโพสต์เลยค่ะ
โพสต์เตือนภัยนะคะแล้วก็โพสต์ไปแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งโพสต์ไปโพสต์มาปรากฏว่ามีคนในวงการบันเทิงเจอเรื่องแบบนี้เยอะมากจริงคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่นะคะพี่รถเมย์คนึงนิดค่ะ
หรือว่าจะเป็นแม่เนยชุติกาคุณออมสุชาคุณกรนรงเดชยังแบบเจอเลยอะ

บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะโทรศัพท์หาคุณฮาน่าเลยค่ะ
บอกว่าจริงเจอแบบนี้เธอรู้สึกเสียใจมากนะคะ
เพราะว่าความตั้งใจจริงคืออยากจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน
แต่กลายเป็นว่าโดนหลอกนะคะแล้วก็ไม่ทนแล้วคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ฝากบอกด้วยนะคะว่ามิจฉาชีพถ้ามาทำแบบนี้นะคะ
รีบกลับตัวกลับใจซะก่อนนะคะเดี๋ยวเวรกรรมจะตามสนองค่ะ
สังคมยังให้อภัยรู้ว่าทุกคนเดือดร้อนทุกคนไม่มีจะกิน
แต่คุณทำอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นแต่บาปกรรมมันมีจริงเนาะ อะคุณทาน่าพูด ถูกนะคะก็อย่ามา ซ้ำเติมกันเลยเนาะ อืม ค่ะ อืมค่ะ เออนะไม่ดีนะคะ ช่วงนี้หลายคนลำบากนะจ๊ะคุณผู้ช